เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาอีกหนึ่งข่าวที่วงการบันเทิงก็ดีใจกับเขาคือน้องเวีย
เวียกำลังจะมีน้องเนาะรู้สึกว่า
มีทายาทเป็นผู้หญิงใช่ไหมแม่เขาหลุดเพศออกมา
คนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับก็ต่างแสดงความยินดีกับคุณเวียด้วยอายุอนาม
เนาะก็สมควรจะมีครอบครัวแล้วเวียเป็นคนที่อยากจะมีครอบครัวมานานแล้วล่ะ
แต่ปรากฏล่าสุดแอคเคาน์ทวิตเตอร์รายหนึ่งฮะ
ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเอาหัวโขนเพจหมอมณินทาเรื่องท้องแบบเนี้ย
ยกนิ้วให้เลยครับ เอาเรื่องท้องก่อนแต่งคลอดก่อนกำหนด
มาเมคฟันกันสนุกสนานแล้วหมอพยาบาลมาเม้นต์กันทั้งนั้น
ตลาดล่างไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนจริง
งานนี้ก็เลยทำให้เกิดดราม่าสนั่นโลกออนไลน์เพราะหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
เฮ้ยมันเหมาะสมแล้วเหรอที่เอาเขามาเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ย
ว่า ใช่ไหม ถูกก็คือวันนี้ก็คือหลังจากที่
คนก็แสดงความยินดีไปแล้วก็มีเรื่องดราม่าเรื่องควรไม่ควรอะ
เขาจะท่องอะไรก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ยก็ยินดีกับเขาไปอะไรเงี้ยคนก็ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันแม่มานะแม่โจนวันนี้ล่าสุดก็คือสิ่งที่คนที่เอามาคอมเมนต์น่ะกลายเป็นว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ที่ จะเป็นต้องเก็บความลับของคน อ๋อก็คือมาเมน ด้วย
ความลับของคนไข้เนี่ยสำคัญที่สุดตามจรรยาบรรณอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรจะ เปิดเผยแต่เขาก็เหมือนวันนี้หลายคนก็ก็มีเพจเพจหนึ่งเขาเอามาลงให้ดูว่าแบบตึ้งตึ้งตึ้งเป็นอย่างนี้แต่เราก็คือไม่อยากเอาภาพให้ดูเพราะมันเป็นอาจ มันก็อาจจะไม่ไม่เหมาะเวลาเห็นข้อความ บางอย่างค่ะซึ่งบางอันก็แรงแบบว่าแบบอุ้ยแบบว่าน้ำยาดีจะ อืม อืม

วันนี้ก็เลยเกิดดราม่าถล่ม กัน รุนแรงไป เป็นประเด็นนี้ ขึ้นมาวันนี้ อืม อืม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา